ถ้าเกิดเรามีสสเกิน ยี่สิบห้า คน
นะครับ เราเลือกคุณหญิงสุดารัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี

ถ้าเพราะว่าคุณหญิงสุดารัตน์เป็นคนที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตย อะ

ทำงานเป็นแล้วก็สามารถทำนโยบายหลายอย่าง
ประสบความสำเร็จมาแล้วจำนวนมากนะครับ ผล งานดี ค่ะ
แต่ถ้าเกิดพรรคไทยสร้างไทย
ไม่สามารถมีคะแนนสสพอที่จะเสนอคุณหญิงสุดารัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีได้ อ่า
ผมจะเสนอและจะเลือกนายกรัฐมนตรีจากฝั่งประชาธิปไตย
และสองคนนั้นไม่ใช่ลุงตู่หรือลุงป้อมโดยเด็ดขาด

หากพรรคก้าวไกลได้ คะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่งครับ
ผมก็จะยกมือให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี อ่า
หากพรรคเพื่อไทยได้คะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่ง
ผมก็ได้ยกมือให้แคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรี
ซึ่งเหล่านั้นทั้งหมดจะไม่ใช่แคนดิเดตนายก
ไม่ว่าจะเป็นพลเอกประวิตรหรือพลเอกประยุทธ์ทั้งนั้น
เพราะว่าเขานั้นไม่เคารพกฎเกณฑ์ประชาธิปไตย
เขา รับอาหารมาเขาฉีกรัฐธรรมนูญของตัวเอง
เขามีสวอยู่ในมือ และต้องขอฝากด้วยว่า
หากคุณเลือกและจะดันทุลังจัดตั้งรัฐบาลเสียง ข้างน้อยนะครับอ่า ครับ
ผมบอกเลยว่าประชาชน คุณกำลังดูถูกเสียงของประชาชนทั้งประเทศทั้งหมด
เพราะว่าประชาชนวันนี้เขาได้ตัดสินใจแล้วว่าเลือก พรรคเสียงข้างมากครับ
กันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป